แล้วเราก็ไปเลยค่ะไม่รู้ก็ต้องบอกว่าไม่รู้พี่

พี่คนเราศักดิ์ศรีกินไม่ได้นะคะพี่
สักไปยังไงสีก็จาง

มาเนี่ยมามามาเป็นเมียพี่เถอะ
เนี่ยไม่ต้องทำงานแล้วยืนทำงานทำไมเมื่อยเนี่ยมาเป็นเมียพี่เก่งด้วย

หนูก็พี่พี่ถึงจุดนี้แล้วเหรอ

ไม่ไหวแล้วพี่น้ำลายเต็มหูพี่ค่ะ

ทุกช่องเลย

ก็ขอบคุณค่ะที่ชมค่ะพี่

โอ้พี่เจ็บเหมือนกันเนาะ

ไม่แต่ไม่เคยคิดเรื่องอายุเลยนี่พูดเรื่องจริง
คือจริงตั้งแต่เด็กมานะพูดตรงไม่เคยคิดเรื่องอายุเลย
แล้วก็เราเจอคนอายุ สิบแปด สิบห้า ยี่สิบ สามสิบ เราก็รู้สึกว่าเรากับเขาเท่ากัน อุ้ย
มันต่างกันตรงที่ว่าเราสวยกว่าเขาอะพี่

ก็บอกเลยเบลล่าเบนเบนเป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนเรียนมาด้วยกันตั้งแต่เด็กเบลล่าเนี่ย
เบลล่ามิวแล้วก็แบบ

มิวนิถาเบลล่าแล้วก็แบบว่าแต้วเต้าอะไรอย่างเงี้ย เหรอ?

โอ้ยกล้านะ
จริงป้าตือไม่ใช่ป้าตือสมบัติใช่ไหมป้าตือชื่ออ่านว่าอะไร
สมบัติสระชื่อเป็นอย่างนี้ตั้งแต่เกิด
คือเกิดมาก็มีชื่อสี่ตัว ซึ่งอะพูดตรงๆ
ตอนเป็นเด็กก็รู้สึกมีปมเหมือนกันในการที่แบบว่า

มันแบบมันไม่ได้เพื่อนล้อแต่แบบว่ามีปมเพราะครู
ครูที่โรงเรียนนะครูก็จะบอกว่า ชื่อเธอทำไมอ่านยากครับ
บอกครูก็ไปถามพระสิหนูไม่ได้เป็นคนตั้งแม่เป็นคน
แม่เนี่ย แม่เป็นคน แม่เป็นคนจีนแล้วแม่ก็จะตั้ง ไป ขอพระ
แม่ไม่ได้เรียนภาษาไทยแม่ก็ต้องบอกให้พระตั้ง
แล้วพระที่วัดดอกบัวที่ลำปางเป็นคนตั้ง
แล้วพระก็บอกว่าดวงคนนี้มันเกิดมาอย่างนี้อย่างนี้ก็
ผูกอะไรก็ไม่รู้ก็เกิดวันฮาโลวีน

ฝรั่งเนี่ยเป็นวันฮอลโลวีนวันคนไทยเป็นวันลอยกระทงใหญ่
แล้วเกิด พุธกลางคืนมัน มันก็เลยกลายเป็นชื่อเป็นสี่ตัวครับ
สมบัติสระสอเสือมอม้าบอใบไม้ไม่หันอากาศสอบสีรอเรือ

แล้วครูก็ครูก็เลยบอกว่า

ครูก็เลยบอกว่าเออเธอชื่อเธออ่านยากเอางี้แล้วกัน

แล้วครูก็มาเปลี่ยนชื่อฉันในโรงเรียน
แล้วในที่สุดปรากฏว่าพอเราก็เราก็

เราก็ต้องใช้ชื่อตามครูปรากฏว่า

หนูไปแล้วเราก็จะต้องไปทำอะไรสักอย่างกับ

หนูบอกว่าต้องชื่อที่แม่กับพระตั้งให้

ก็เลยกลับมาก็มาเจอครูที่โรงเรียน
ครูก็งงอีกว่าเธอจะเอายังไง
บอกครูครูต้องเอาชื่อนี้

ก็คือครูเกรงใจ

แต่ว่าทุกคนก็คนทุกคนก็เลือก

ก็เลยบอกว่าโอเคถ้าเรียกยากก็ให้เรียกน้องลูกตือ
เพราะมีเพื่อนชื่ออีลูกแก้ว

ก็เลยบังคับคนทุกคนให้เรียกว่า

ไม่มีคำแปลพี่ในพจนานุกรมไม่มี
หนูก็เลยแปลบอกว่าทุกอย่างคือสมบัติของเรา

หนูพูดจริงหนูหนูไม่กล้าเรียกตัวเองว่าเบอร์หนึ่ง

แต่พอตือพอตือมาทำออนไลน์

แล้วเราก็ไปเลยค่ะไม่รู้ก็ต้องบอกว่าไม่รู้พี่
บางอย่างเราคุยกับเด็ก เราบอกไม่รู้สอนหน่อย
สักไปยังไงสีก็จาง
ขาดอยู่อย่างเดียวคือสักหน้าม้าถาวรอันนี้จะสักแน่ พี่
เพราะฉะนั้นพี่มันไม่มีศักดิ์ศรี ศักดิ์ศรี คืออะไร อะ เออดีดีดีป้าตือดีครับ
ดีดีดี ถูกป่ะฮะอยากรู้ต้องเดินไปหาคนรู้
ถูกไหมคะ ถูก อืม นี่คือกำลังสอนเด็กอยู่นะนี่ผมถามเพื่อเพื่อสอนเด็กๆอยู่
รุ่นใหม่ๆอะไรเงี้ยครับ พี่จะฟังด้วยก็ได้

ด้วย เพราะฉะนั้นนี่เวลาไม่รู้ก็บอกว่าไม่รู้เลย
ไม่รู้คือต้องพูดว่าไม่รู้พี่อย่าอย่าอย่าอวดฉลาด
คือคนเราเวลาโง่ได้นะบอกว่าพี่ยกมือเลยพี่หนูขอโทษนะ

คือตือจะเรียกคนทุกคนว่าพี่เพราะอะไร
เตี่ยแม่เนี่ยจะสอนบอกว่าเรียกทุกคนว่าพี่แล้วยกมือไหว้เขา
คนเรา ชีวิตเนี่ยจะรอด จะตุยเนี่ย จากมือน่ารัก ครับ
ยกมือสิบนิ้วพี่อย่าอย่าอย่ายิงหนูเลยนะพี่นะ
หนูมีงานที่ต้องเลี้ยงลูกน้องหนูต้องมีพ่อแม่ที่ต้องเลี้ยงนะพี่
หนูยกมือไหว้แล้ว เราก็รอดตัวละ น่ารักเนาะ

มันคือต้องอย่างนี้พี่เพราะว่าคนเราอย่าอย่าอย่าอย่าอย่า ทำตัว ใหญ่เขาเธอน่ารัก

ตอนนั้นค่าตัวป้าตือมหาศาลเลย
จะจัดงานหนึ่งต้องต้องเสียไปถึงเจ็ดแปดหลักเลยใช่ไหม?

อันนั้นนะพี่คือจริงๆแล้วอาชีพเนี่ยมันมีตั้งแต่ฟรีจนถึงแพง

ค่ะหนูทำเพราะหนูถือว่าเราบอกว่าอะไรที่มันทำต่อยอดได้
แล้วก็ทำให้คนเขาแบบว่า
ทำให้แบบว่าเกิดสิ่งดีๆเกิดขึ้น
เรา เราเกิดมาชีวิตที่เหลือ

พอแล้วว่าเกิดมาก็สวยขนาดนี้

เวลาฉันพูดคำว่าสวยเนี่ยคือฉันไม่ได้โกหกฉันพูดเรื่องจริง

หลักฐานมันมัดแน่นพี่มันดิ้นยังไงก็ไม่หลุด
มันจะพูดยังไงแล้วความสวยเนี่ย

ป้าตือค่อนข้างจมูกไว ยี่สิบหก ปีแล้วเวลาจะจัดงานแบบไหน

เรามองเราก็รู้แล้วว่างานนี้ไปรอดไม่รอด

พี่จัดงานพรุ่งนี้ก็ได้ถ้ารับบีฟวันนี้
ตือว่า มันเป็นเรื่องของของศาสตร์สองอย่างนะ พี่นะครับ
คือเราต้องรู้จักชีวิตคนที่จะมาเป็นลูกค้าเรา
และเราต้องรู้จักชีวิตตัวเราด้วยเหมือนกันพี่
ครับมันจะต้องรู้ว่าอะไรคืออะไร
คือถ้าเรารู้จักปั๊บเนี่ยเราจับทางถูกละพี่
สิ่งหนึ่งที่มันจะมีปัญหาแล้วมันมักจะเก้วกันก็คือว่า
กับผู้บริโภคกับคนที่มางานกับใครต่อใคร

อันนี้มันเป็นศาสตร์ที่แบบหนูก็ไม่รู้ว่ามันเกิดจาก
ประสบการณ์ด้วยมั้งเพราะว่าหนู โตมาจากการค้าขายจากในห้าง ครับ
แล้วหนูทำโฆษณาทำ retail ทำ หนังโฆษณากำกับหนังโฆษณา ครับ
คือมันเป็นศาสตร์ทุกอย่างผสมกันอยู่ในนั้น
เรามองแป๊บเดียวเราก็จะรู้แล้วอะพี่
คือมันก็ผ่านผ่านร้อนผ่านหนาวมาพอสมควรในสิ่งที่เราทำอะเนาะพี่
มันก็เลยเป็นแบบเก็บเล็กผสมน้อยมาผสมกันอะ

เท่าไหร่ครับป้าตือตอนตอนที่ที่พีคพีคสุดตอนนั้นนะครับ

ไม่เหมือนคุยเรื่องสวยงาม คือหนู เคยจัดงานแต่งหนูเคยจัดงานแต่งงาน

ในพี่คิดว่า ยี่สิบ ปีที่แล้วคนจ้างหนูจัดงาน สิบ ล้านพี่ว่าเยอะไหมล่ะ?

แต่ว่าแต่งไปแต่งมาแต่งไปแต่งมา
จัดงานให้เขารอบเช้ารอบกลางวันรอบบ่ายรอบเย็นรอบกลางคืน

หนูก็แบบเล็งคนอยู่ในนั้นหนึ่งคน

หนูก็โอ้โห ญาติเขานี่หล่อมากเลยหนูแบบโอ้โหทำไมคนมีอายุนี่หล่อหนูเป็นคนสเปคชอบคนหล่อกับคนอ้วน หนูก็แบบ ชื่นใจจังเลยหนูก็ดูเขาตั้งแต่รอบเช้านะหกโมง

หนูไม่ได้พูดอะไรเลยหนูก็ทำมาเป็นเมีย
กว่า พี่ พูดหนูก็บอกว่าเออหนูก็เงียบๆไปแป๊บหนึ่งนึกเขามาเลี้ยว พี่ ทำงานทำงานจัดงานแต่งงานแถมเลียหู หนูก็ไม่แคร์หนูก็บอกว่าหนูเอาเลียก็เลียไปจริงเหรอ พูดไปเขินไป ป้าตือ ขนลุกเลยขนลุก แล้วป้าตือด่าเขาไหมเวลาเขาเรียกหูฮะ
เลียแล้วก็มาบอกว่ามาเนี่ยมามามาเป็นเมียพี่เถอะเนี่ยไม่ต้องทำงานแล้วยืนทำงานทำไมเมื่อยเนี่ยมาเป็นเมียพี่พี่เ ก่งด้วยหนูก็ หนูก็พี่พี่ถึงจุดนี้แล้วเหรอเสร็จแล้วหนูก็เลยบอกว่าเออหนูก็ทนหนูก็บอกว่าเออทนไว้ทน ไว้ตือ ไม่หนูตอนนั้นหนูเริ่มแบบไม่ไหวแล้ว เหรอเหรอ ทนหรือชอบ

หนูก็เลยว่าเอาโอเคโอเคโอเคโอเคโอเคโอเคเออทนไว้พอถึงเวลาปั๊บหนูก็แบบว่าตันล่อมให้เขาเซ็นเช็คแล้วหนูก็กลับเลย ไม่ล้าง ก็มาอาบน้ำที่บ้านแต่ก็คือพี่เข้าใจ เหรอล้างหูก่อนไหม

นางบงนางแบบไม่เอาแต่ ถ้าเป็น นางแบบชายๆอะ หนูไม่ เอา
ไม่เอาพี่ พี่คือในชีวิตนะฟังนะ คนนะจะชอบถามเสมอว่า โอ้น่ารัก ครับ
เออจริง ๆ แล้วแบบว่าในชีวิตเนี่ย กินผู้ไหมอะไรเงี้ย
เราพูดจริงๆนะพี่หนูแบบ หนู หนู หนูแบบไม่เอาเลยนะนี่ไงผมนับถือพระ ตรงนี้แหละ
คนคนที่แบบว่าคนคนที่ทำงานด้วยกันกับเราอะมันคือคนในวงการ ที่เราถือว่าเป็นครอบครัวพี่ ครับ
แล้วเราจะมาแบบ ทำอย่างนี้แล้วใครจะนับถือเราอะพี่ เข้าใจป่ะ ใช่ใช่ใช่ใช่
ไม่งั้นเราอยู่ มาทุกวันนี้เราอยู่มาได้เนี่ยเพราะว่าเราถือว่าคนทุกคนเป็นคนในครอบครัวเรา ใช่ ๆ ๆ ๆ อา
ดาราหนุ่มๆหลายๆคนนะบางทีนะเราเจอเขาเรายังอายเขินพี่ไม่กล้าคุย
เพราะแม่คุณแม่ขนุนหนังเขินแล้วครับป้าตือ
เขินพี่จริงๆหนูมองหน้าเขาหนูยังอายหนูต้องม้วนอะพี่นะครับ

มีงานประเภทไหนที่อยากทำและไม่ได้ทำไหมฮะตลอดระยะเวลาที่ทำมา
ไม่มีหนูไม่เคยอยากทำอะไรเลยพี่ในชีวิตไม่เคยอยากทำอะไรเลยด้วยความสัตย์จริง
เขามีงานมาให้ทำเราก็ทำ เขาไม่มีงานมาให้ทำเราก็ไปทำอย่างอื่น อืม

คือจริง ๆ แล้วอาชีพทุกอาชีพนะหนูหนูมักจะไปสอนนักเรียน สอนใครต่อใครเวลาหนูไปบรรยายหนูก็จะบอกว่า
อาชีพทุกอาชีพอะจำไว้นะ อย่าหยิ่ง อย่าเชิด อย่าคิดว่าตัวเองท็อป
จริงๆแล้ว ทุกอาชีพเขาสั่งให้เราเลิกนะ
เราไม่ได้เป็นคนแบบว่าอุ้ยฉัน เลือก งานไม่ใช่นะพี่ ใช่ ใช่ใช่ ใช่เออ
ทุกอาชีพเนี่ยเขาสั่งให้เราเลิกได้ตลอดเวลา
ถ้าเรายังแบบว่าอยู่บนแบบว่าหอคอย ลาพันเซลไม่มีจริงในโลกนี้คือโดนตัดผมค่ะ อืม

เพราะฉะนั้นเนี่ยคือหนูถึงบอกว่าเราอะอยู่ฐานพีระมิดเนี่ย happy มากอย่าอยู่บนยอด

มันมีสีสันอะไรที่จะเล่าให้ฟังไหมครับ ความขัดแย้งหรือว่าสงครามนั้นผมผมอยากฟัง
ตือไม่มีปัญหากับใครเลยนะพูดตรงๆนะเราไม่ได้เป็นไก่ค่ะเราชื่อตือ
เราไม่ได้เป็นไก่เราไม่ต้องไปแข่งขันกับคนอื่นพี่

หนูเอาศิลปะมาบวกกับงานขาย

หนูนี่เป็นแม่ค้าตัวแม่เลยนะ ใช่
หนูนี่คือแม่ค้าตัวแม่แต่หนูเอาศิลปะเอาไลฟ์สไตล์ของคนเอาทุกอย่างมาผสมกัน

หนูทำมาประมาณเจ็ดปีแล้ว
หนูก็ไปดูทิศทางว่าจริง ๆ แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น
ใหญ่กว่าสามีอีกเหรอคนเรามีโลกหนึ่งใบนะพี่
แต่โลกหนึ่งใบมันมีหลายทวีป
เพราะฉะนั้นเขาเป็นหนึ่งในทวีปของหนูพี่หนูมีทวีปหลายทวีป อ๋อ
พี่ด้วยความสัตย์จริงนะ คนก็มาถามอย่างนี้ หนูไปพูดไปบรรยายตามที่ต่างๆ ครับ
คนถามว่าสูตรของการทำคลิปของหนู คืออะไร อืมอืมอืม
พี่ตอนแรกหนูทำไม่เป็น หนูก็ใช้ความสุข ใช้ความสุขจากตัวเองจริงๆ
หนูอยากทำอันนี้ คือเราไม่ได้แคร์เรื่องยอดอะเดี๋ยวพูดตรงๆ เราไม่ได้แคร์เรื่องยอดครับ อืม
แล้วทุกวันนี้คนก็ตามอยู่ประมาณเกือบสี่แสนกว่าเกือบห้าแสนแต่ถามว่าหนูแคร์ไหม
หนูอะไม่ได้แคร์เรื่องนี้ แต่หนูแคร์อย่างเดียวคือว่าดูแลทำแล้วหนึ่งเราไม่กดดันตัวเอง
สองคนที่ดูเขามีความสุข
แล้วเวลาถ้ามีคนมาจ้างหนูทำงาน
มันสำคัญไหม มันก็สำคัญในการที่เราจะต่อยอดในเรื่องของธุรกิจ
แต่ ในเรื่องของจิตใจเนี่ย
หนูไม่เอาใจหนูไปผูกกับอันนั้นพี่ไม่
งั้นเดี๋ยวมัน สวย น่ารักนะสวยด้วยน่ารักด้วย

คือเราเห็น มองแล้วรู้ครับ
ถ้ามันมีปัญหาเราก็แก้
และถ้ามันไม่ไม่ไม่มีปัญหาเราก็

เราอย่าไปวนกับมันจนกลายเป็นโรคประสาทอะพี่

วันหนึ่งอะค่ะการจริง ๆ การลง

คือพอกดให้ตัวเองปั๊บ

กดแล้วมันกลายเป็นขนมผมมันแบนนะพี่เข้าใจ ป่ะ อ่าอ่า อ่าอ่า
ทำเหมือนคนอื่นก็เหมือนคนอื่นสินี่คือป้าตือ
คือหนูก็ไม่ได้อยากจะฉีกจากคนอื่นนะ แต่ในความหมายคือ
คือถ้าคนไม่ดูของเราไม่เป็นไร แต่เราทำเพราะเราอยากทำ ครับ
แล้วบางทีคนบางคนนี่ก็จะชอบมาด่าว่าอีนี่มึงทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้บอก
เสื้ออวดกระเป๋าเขาอยากจะทำอะไรเขาอยากจะ อวดกินเขา
เป็นเรื่องของเขา ผิดที่มึงที่ไปซื้อมือถือ ไปเติมเน็ต อ่า
แล้ว เขาจะทำให้ใครเออทำให้แฟนคลับเขาดู เขาทำให้แฟนเขาดูแฟนคลับ เขาดู
แต่ผิดที่มึงไปซื้อมือถือ แล้วเติมเน็ตแล้วก็ไปเขา
คำว่าบูลลี่เนี่ยคนไทยมักจะเอะอะแล้วก็โอ๊ยโดนบูลลี่โดนบูลลี่โดนบูลลี่อะไรเงี้ย
ไปเที่ยวบาร์โดนบุหรี่จี้ยังไม่เห็นเป็นไรเลย
คือพี่คำว่าบูลลี่ อย่างสมมุติว่าที่เมืองนอกเนี่ย
หรือทำร้าย ร่างกาย เออทำร้ายอะไร เงี้ยแล้วคื อ เออ อะ ทำร้าย อ่าอ่า attack ถึงตัวเลย
แต่ว่าถ้าเกิดเวลาเขาพูดลอยๆไปก็มันไม่เกี่ยวกับเราเนาะเราก็ไม่ต้องรับเนาะ
หรือมาด่าเราว่าอ้วนอีอ้วนอย่างเงี้ยบอกอีไม่สวย มาด่า อุ้ยไม่สวย
เราก็อืมทำไมไม่สวยให้หมามันทัก
พ่อไม่แคร์ใช่ไหมครับ มี ไหมมันมีไหมมีไหม กำลัง พี่ จะไปหนูไม่หนูไม่
กำลังสงสัยว่าป้าตือรับมือกับในยุคที่มันความหลากหลายมันเยอะ
พี่หนูพูดตรงๆนะ หนูเจอคนเขียนมาบางทีเขียนมาอะไรเงี้ย ขนาดเนี้ยฮะ ครับ
หนูก็กดหัวใจให้เขาคำว่าบูลลี่ไม่มีในหัวหนูเอางี้ก็แล้วกัน พี่ จริงเหรอ
คือหนูเกิดมาเนี่ยก็ เราไม่ได้ไปทำอะไรใครให้ใครเดือดร้อนแล้ว
เราจะแคร์เพื่อพี่เกิดมา จิตเรามันเป็นแบบ มันเป็นของที่มันมีคุณค่ามากอะ ครับ
แล้วการที่เราคิดว่าเรามีคุณค่า เราจะเอาจิตเราไปใส่กับสิ่งที่มันสกปรกทำไมอะ อืม
นี่โอ้นี่คมกว่าผมเองนะ
พี่หนูไม่ได้คมอย่างเดียวหนูคัตเตอร์ค่อยๆกรีดกรีดแล้วเลือดค่อยๆซึม

พี่หนูขออวดหน่อย แหมก็พี่คมใจหนูใช่ไหม
พี่จริง ๆ มันเป็นอย่างนั้นคือจิตเราอะ
คือเขาบอกว่าจิตเนี่ย มันเป็นเรื่องของคนที่
คือถ้าเราไม่เอาจิตเป็นตัวตั้ง เราจะไม่ทุกข์นะพี่
หนูพูดจริงๆ หนูมานี่หนูยังถอดจิตไว้อยู่บ้านเลยพี่ครับ

เอออะไรเรา เธอ แหละไม่คมแล้วก็ วน
ไม่ฉันไม่แคร์ จะคมไม่คมไม่แคร์
แต่พี่หนูไม่ได้มีตอนนี้หนูคุยกับพี่หนูไม่ได้เอาจิตมาคุยกับพี่เลยนะ
อ้าว นี่เธอคือใคร?
คือฉันก็เป็นคนอย่างนี้แหละแต่ฉันไม่ได้เอาจิตมาคุยกับเธอ
ฉันก็คุยไปตามที่เป็นคือสมองคิดอะไรก็พูดอย่างนั้น
พี่เข้าใจหนูใช่ป่ะออกจากบ้านหนูไม่มีอะไรมาเลยพี่
หนูมีแต่ความว่างเปล่าอยู่ในหัวแม่
แม่เนี่ยไปที่ไหนก็หนูก็จะพูดเสมอไปสอนหนังสือดูจะพูดกับทุกคนว่า
สมองหัวเนี่ยห้ามมีของเน่าห้ามมีของรก
มันต้องโล่งไว้ใส่ของดีๆ
คือถ้ามันมีของเละเน่าเต็มไปหมดแล้วมันจะเอาพื้นที่ไหนใส่ของดีอะ

ถูกพี่นิ้วเขาไม่ล็อกไง

บอกน้องเขาแบบเบาๆมือหน่อยนะ

จริงหนูพูดอย่างนี้เลย

เออ

โปรดติดตามตอนต่อไป